มาดูในอีกหลายพื้นที่บ้างนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่อำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร
คือมวลน้ำที่มันเกินความจุจากหนองหานส่วนหนึ่ง

แล้วก็ทำให้ในพื้นที่น้ำท่วม
ดังนั้นเมื่อคืนค่ะชาวบ้านไม่เป็นอันหลับอันนอนเลย
ก็มาดูระดับน้ำว่าเพิ่มสูงขนาดไหน

ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยืนยันว่า

อีกประมาณทักสองวันน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ

รายงานจากจังหวัดสกลนครค่ะ เชิญค่ะ

พบว่าระดับน้ำในจังหวัดสกลนคร

ได้นำพัฒนาหารไปถวายพระสงฆ์ที่

ซึ่งก็จะใช้เรือในการเดินทางนะครับ
เพื่อที่จะนำอาหารนั้นเข้าไปให้กับพระสงฆ์รวมไปถึงชีนะครับ

ที่บริเวณสะพานห้วยตุงนะครับ

เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมได้ลงพื้นที่มาตรงบริเวณนี้

ระดับน้ำยังไม่ถึง

แต่ว่าขณะนี้เหลืออีกเพียงไม่กี่เซนติเมตรนะครับ
ระดับน้ำนั้นก็จะถึงคอสะพานแล้วนะครับ

แล้วก็ในช่วงเช้านั้นก็มีประชาชนนั้น
ก็ได้มาดูสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้น

น้ำท่วมที่อาจจะไหลเข้าพื้นที่นะครับ
เพราะว่าในพื้นที่ของหมู่บ้านนาตรงน้อย

แต่ว่าท่วมบริเวณโดยรอบก็คือ

ขณะที่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็มีประชาชนแล้วก็พระสงฆ์นั้น
พายเรือออกมาบริเวณถนนนะครับ

ประเมินสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ

ก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าน้ำนั้นไม่มาก
ก็ตอนนี้ ที่กุดีของท่าน
ตอนนี้ศาลาใหญ่ก็ยังไม่ท่วม แล้วก็แม่ชีก็ ที่กุฏิ

มีสาราหอฉันหอฉันก็ท่วมหมดก็ไปฉันที่โรงครัวกัน
หรือกิจเอ่อกิจนิมนต์กิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
กิจทุกวันก็ ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นตอนนี้ เลิกไปก่อน
เพราะว่าไม่สะดวกแล้วก็บินทบาทก็เว้นไปก่อน
เพราะว่ามีโรงครัวแล้วก็บินทบาทกับญาติโยมที่หน้าวัดเรา
แล้วทางวัดก็ได้ทำอาหาร แล้วก็ยังยังช่วยเหลือตัวเองได้ทางวัด
แล้วก็ได้ทำจัดทำโรงทานช่วยชาวบ้านด้วยครับ
มันซ้ำซากทุกปีนะครับ
ก็ถ้าจะว่าคือที่ของผมเนอะมันก็ท่วมซ้ำซาก
เพราะว่ามันมีประตูปิดเปิดมีสองที่
คือที่อยู่ข้างบนมันจะเป็นที่เปิดแบบใหญ่
แล้วอยู่ข้างล่างลงไปนะมันจะเป็นแบบเล็ก
ถ้าข้างบนระบายน้ำลงไประบายอย่างมาก
อยู่ข้างล่างมันเล็กมันก็ระบายไม่ทัน
มันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกปีทุกปีนะครับ ปัญหามันก็เลยซ้ำซาก
ด้านต่อชดยี่สิบสามสกลนครนะครับก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะมาเฝ้าระวังแล้วก็คอยช่วยเหลือประชาชน
นะครับ ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยในส่วนของตำรวจตระเวนชายแดน
ซึ่งเราจะมี เรือพระราชทานของสมเด็จพระเทพอยู่
ตำรวจตะเวนชายแดนมาช่วยเหลือประชาชนทั้งทั้งหมดนะฮะ
ในส่วนของจังหวัดสกลนครเนี่ย ท่านผู้ว่า
ท่านก็ได้มีแผนงานแบ่งพื้นที่
ให้เป็นของส่วนไหนของหน่วยราชการไหนรับผิดชอบ
เป็นโซนโซนไปในส่วนของตชดรับผิดชอบโซนสี่
แล้วก็ในส่วนนี้ เกิด
ความเดือดร้อนตั้งแต่เมื่อวานเราทราบข่าวแล้วก็ท่านภูมิกับท่านก็ให้กำลังออกมา ตั้งแต่เมื่อวาน ว่าชาวบ้านจะไม่มีอาหารแล้ว
ตลอดทั้งวันของเมื่อวานแล้วก็ช่วงเช้าวันนี้นะครับพบว่ามีจิตอาสาทยอยนำอาหารแล้วก็น้ำดื่มนะครับ
เข้าไปมอบให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทธกภัยที่บ้านโพนแคร์ใหญ่แล้วก็บ้านปู่พื้มนะครับ
ซึ่งเป็นสองหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำหนองหานเกินความจุ
สมทบกับการที่มีฝนตกต่อเนื่องตลอดหลายวันที่ผ่านมา
ทำให้ทั้งสองหมู่บ้านนี้ถูกล้อมรอบไปด้วยผืนน้ำ
ถนนเส้นทางเข้าหมู่บ้านนั้นถูกตัดขาดนะครับเพราะว่ามีน้ำท่วมสูง
จนทำให้รถเล็กนั้นไม่สามารถผ่านเข้าออกได้นะครับสร้างความลำบากในการสัญจรให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็พบว่านะครับชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นยังคงต้องอาศัยอยู่บริเวณบนบ้านชั้นที่สองนะครับ
เพราะว่าน้ำยังท่วมไม่ถึงนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ
จากการตรวจสอบเมื่อวานนะครับก็พบว่าในเช้านี้นะครับ
ระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามีฝนตกลงมาตลอดทั้งคืน
ขณะที่น้ำในหนองหานและก็ลำน้ำก่ำนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับ
โดยระดับน้ำในหนองหานนั้นล้นสปิลเวย์นะครับยี่สิบห้าเซนติเมตร
ประกอบกับสถานีอุตุนิยมวิทยาสกลนครนะครับ
ประกาศเตือนว่าพื้นที่จังหวัดสกลนครยังคงอยู่ในภาวะมีฝนตกหนัก
อิทธิพลของร่องความกดอากาศต่ำกำลังแรงจากประเทศเวียดนามนะครับ
แล้วก็ร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับนอกจากนี้เมื่อวานนายวิทยาจันฉลองนะครับ
ว่าราชการจังหวัดสกลนครตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สรุปสถานการณ์ประจำวันที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ
โดยนายวิทยากล่าวว่าที่ผ่านมานะครับมีการบูรณาการการทำงานโดยทุกภาคส่วน
ความพร้อมเฝ้าระวังปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อย่างใกล้ชิดและก็มาตรฐานในการช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆนั้น
ก็มีการติดตามสถานการณ์ทั้งทางภาครัฐและก็พยายามที่จะไม่ให้ประชาชนนั้นตื่นตระหนกนะครับ
ในส่วนของการแชร์ข้อมูลนะครับก็ฝากเตือนประชาชนนั้นให้ระมัดระวัง
เพราะว่ามีการแชร์ข้อมูลเก่าภาพเก่าในปีที่ผ่านมานะครับทำให้ชาวบ้านนั้นเกิดความสับสนแล้วก็เกิดความหวาดกลัวนะครับ
จึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการที่จะมีการแชร์ภาพในโซเชียลหรือว่าโลกออนไลน์นะครับ
ควรแชร์ข้อความหรือภาพที่ไม่เป็นความจริงนะครับหรือบรรยายเหตุการณ์ที่รุนแรงเกินความจริงนะครับ
ซึ่งอาจจะสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนในพื้นที่ได้นะครับ
แล้วก็ข้อมูลล่าสุดนะครับทางจังหวัดสกลนครนั้นได้ประกาศเขตพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออุทกภัยในเจ็ดอำเภอนะครับ
ประกอบด้วยอำเภอคำตากล้าอำเภอพันนานิคมอำเภอเมืองอำเภอเจริญศิลป์อำเภอพังโคนอำเภอโพนาแก้วและอำเภอสว่างแดนดิน
รวม ยี่สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละเจ็ดของประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ
จากจำนวน สองพันเก้า หลังคาเรือนนะครับ แล้วก็มีประชาชนได้เดือดร้อนในประมาณ ห้าพันหกร้อย คนนะครับ
ส่วนพื้นที่การเกษตรนาข้าวคาดว่าจะได้รับความเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ครับ
และในวันนี้นะครับผมก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสกลนครตลอดทั้งวันนะครับ
โดยในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมจะลงไปยังพื้นที่บริเวณบ้านปู่พื้มนะครับ
เพื่อที่จะไปดูผลกระทบที่ก็ชาวบ้านได้รับรวมไปถึงระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ว่ามีผลกระทบต่อชาวบ้านไปถึงไหนแล้วนะครับ
ขณะที่ในส่วนของที่นาหรือว่านาข้าวของชาวบ้านนะครับ
ในพื้นที่ของตำบลนาตรงน้อยแล้วก็นาตรงใหญ่นะครับ
เมื่อคืนผมมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ก็พบว่ามีพื้นที่ได้รับความเสียหายในเบื้องต้นโดยเฉพาะหมู่บ้านนากองน้อยไปแล้วเนี่ย

สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครครับ

อำเภอโพนาแก้วเหมือนเป็นอำเภอที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเลยเนาะ
บอกตอนนี้ขาดแคลนเรื่องของอาหารและก็น้ำดื่มอย่างหนักด้วยนะครับ
แล้วก็อย่างที่คุณสมศักดิ์พูดเรื่องของการเตือนประชาชน
หลงเชื่อข่าวลือเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็เตือนเหมือนกัน
บอกว่าอย่าหลงเชื่อข่าวลือที่แชร์กันในโลกโซเชียล
ขอให้หน่วยงานภาครัฐตรวจสอบสภาพอากาศเพราะเข้าสู่ช่วงมรสุม
แล้วก็นำเรื่องราวของสภาพอากาศเตือนประชาชนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะ